คุณผู้ชมมันออกฤทธิ์แล้วค่ะพายุฤดูร้อนมาตามนัดเลยนะคะ
ให้กำลังใจพี่น้องชาวภาคอีสานกันหน่อยโดยเฉพาะชาวขอนแก่น
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเห็นบอกว่าวิ่งหลบกันจ้าละวันเลยนะคะ
พายุฤดูร้อนอุ้ยตายแล้ว แบบนี้ค่ะ ขอนแก่นใช่ไหม
ขอนแก่นจริงใช่ไหมโอ้โหดูภาพสิ เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้สิ่งของต่างปลิวกระจัดกระจายไปเลยนะคะ
ตามแรงลมค่ะผู้คนตกอกตกใจกรีดร้องด้วยความหวัดกลัว
หลายคนบอกว่าฉันนะอยู่ขอนแก่นมาเป็นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีแล้ว
ฉันไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้นี่ครั้งแรกในชีวิตที่มันรุนแรงที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมชี้พิกัดหน่อยภาพนี้คือโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลบ้านทุ่ม
อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ นอกจากพายุฝนลมแรงแล้วนะคะ
ลูกเห็บเม็ดเนี่ยแต่ละเม็ดที่ตกลงมาเนี่ย
เท่าหัวค่ะหัวแม่โป้ง หัวนิ้วมือค่ะคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหมันรุนแรงมากคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนั้นเนี่ยเราเตือนนะคะ
อย่าไปอยู่ตามป้ายโฆษณาตามเสาไฟฟ้าตามใต้ต้นไม้ ค่ะ
ให้อยู่ในตัวอาคารที่แข็งแรงนะท่านจะได้ปลอดภัยนะคะ
ให้กำลังใจกันค่ะหนักที่สุดเนี่ย
เฉพาะในพื้นที่บ้านเหล่านาดีหมู่หนึ่งตำบล
บ้านว่าอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะพายุลูกเห็บฝนตก
ลมกระโชกแรงมากหลังคาปลิวไปกับกระแสลมค่ะ
ประชาชนเดือดร้อนอย่างหนักได้รับความเสียหาย
จุดนี้เห็นบอกว่าต้นไม้ขนาดใหญ่
ล้มไปทับเสาไฟฟ้าแรงสูงจำนวนสี่ต้นแล้วเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการตัดกระแสไฟกลัวว่าไฟมันจะไปช็อตชาวบ้านอีก
ความเสียหายอีกเนี่ยนะคะพอไฟดับปุ๊บ
เจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่เลยค่ะพยายามไปซ่อมปรับปรุง
เพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ชาวบ้านสามารถใช้การได้
เห็นบอกว่าตับดับกันทั้งตำบลเลยนะคะไฟฟ้าเนี่ย
นักข่าวไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ก็คือคุณลำพองจำปามูล
อายุหกสิบสามปีเป็นชาวบ้านบ้านเหล่านาดีตะมนต์บ้านว่าน
เล่าบอกว่าตอนที่เกิดพายุเนี่ยตัวเองหลบอยู่ในบ้าน
กับญาติที่อยู่ติดกันระหว่างนั้นเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า
คำรามเสียงดังมากทั้งลมทั้งฝนมากันครบเลยค่ะ
ลูกเห็บก็ตกมาด้วยทีนี้ด้วยความเป็นห่วงบ้าน
ก็เลยเปิดหน้าต่างไปดูพอดูเท่านั้นแหละค่ะ
ใจเนี่ยหายวาบเลยใจลงไปอยู่ตาตุ่มเลยค่ะ
หลังคาแรงลมมันก็เอาไปด้วยหลังคาบ้านไปด้วยค่ะ

ไม่เคยไม่ออกมาคนออกมาดูไม่ออกมาเลย

ครั้งแรกในชีวิตเพิ่งมาย้ายมาอยู่เนี่ยแหละ

ต้องไปโรงพยาบาลแล้วหัวใจสั่น
ใจสั่นอะเป็นเราเราก็ใจสั่นอะเออมันรุนแรงนะค่ะ

ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้เนี่ยมันพัดวิวผ่านหน้าเราไปต่อหน้าต่อตา
หลังคาบ้านหายไปต่อหน้าต่อตามันน่ากลัวนะคะ
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นตอนนี้บอกว่า
ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่เร่งสำรวจความเสียหาย

ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
แล้วก็ต้องมีการพร้อมที่จะปฏิบัติงานทันที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง